อีกเหตุการณ์หนึ่งอันนี้ตอนตีสี่นะคะเป็นเหตุสลดใกล้ๆไทยรัฐบ้านเรานี่เองค่ะ
ซอยพหลโยธิน ยี่สิบเจ็ด ค่ะ มีเหตุการณ์ที่รถคันหนึ่งกำลังจะเลี้ยวเข้าคอนโดมิเนียมค่ะ ครับ
แล้วเกิดอุบัติเหตุพุ่งปีนฟุตบาทไปชนที่ผู้ชายเร่ร่อนคนหนึ่งค่ะ
เขาเสียชีวิตในที่สุดค่ะคุณผู้ชมค่ะเนี่ยค่ะ
คือตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเนี่ยอาการยังร่อแร่อยู่
ก็พยายามจะปั๊มหัวชัยช่วยนะคะนานกว่ายี่สิบนาที
แต่ไม่เป็นผลสุดท้ายเนี่ยเขาเสียชีวิตค่ะ
พหนโยธินยี่สิบเจ็ดหน้าคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งเนี่ยนะคะ
ปีนฟุตบาทชนอยู่กับพุ่มไม้หน้าทางเข้าคอนโด
แล้วที่เห็นอยู่เมื่อสักครู่คือชายเร่ร่อน
ไม่ทราบชื่อไม่มีเอกสารระบุตัวตน
คือติดอยู่ใต้ท้องรถนะคะตอนนั้นเนี่ยยังไม่เสียชีวิต ครับ
แต่สภาพสาหัสมากก็ต้องเอาเครื่องตัดถ่างมา
เพื่อที่จะช่วยเอาตัวเขาออกมาแล้วก็ปั๊มหัวใจช่วยค่ะ
แต่ไม่ทันนะคะไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้ค่ะ
ส่วนรถคันที่เกิดเหตุเนี่ยสภาพกันชนหน้าพังถุงลมนิรภัย
ฝั่งคนขับมีคราบเลือดติดอยู่ค่ะ
ประตูด้านหลังคนขับเนี่ยก็ด้วยเหมือนกันนะคะ
รถคันนี้มีผู้โดยสารสองคนค่ะคุณผู้ชม

ส่วนผู้หญิงไม่ได้รับบาดเจ็บชื่อว่าอรวรรณอายุ ยี่สิบสอง ปี
เธอให้การบอกว่าขับรถไปรับแฟนจากร้านเหล้า
กำลังจะกลับรถเลี้ยวเข้าคอนโดมิเนียมค่ะ
ตอนนั้นมีรถขับมาตีคู่ก็เลยหักหลบ
แล้วก็เลยทำให้ชนผู้ชายเร่ร่อนที่ยืนอยู่ริมถนน

จนไปชนกับขอบปูนคอนกรีตหน้าคอนโดมิเนียมนี่แหละค่ะ
ผู้สื่อข่าววันนี้ลงไปสำรวจพื้นที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะคะ
บอกตอนที่ไปเนี่ยยังเจอกันชนหน้ารถตกอยู่ในที่เกิดเหตุอยู่เลย
แล้วก็ยังมีรอยชนตรงพุ่มไม้ด้วยนะคะ
ตำรวจตอนนี้ยังไม่เชื่อคำให้การ
ของฝ่ายหญิงนะคะที่อยู่ในรถคันนั้นคุณอรวรรณ
เพราะว่าตำรวจบอกยังติดอยู่หลายข้อ

เพราะว่าผู้ชายมีบาดแผลตรงหน้าผาก
ถุงลมนิรภัยฝั่งคนขับมีคราบเลือด
เนี่ยค่ะเพราะถ้าผู้ชายเป็นคนขับ
แล้วไปกินเหล้ามาอันนี้อีกเรื่องหนึ่งเลยนะคะ
เดี๋ยวตำรวจจะต้องรวบรวมหลักฐานพยานแล้วก็ภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็จะต้องสอบปากคำทั้งคู่อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ